อาจารย์หัวหน้าโครงการที่ผมได้คุยด้วยนะครับ
อาจารย์บอกกับผมว่าอย่างนี้นะฮะเผื่อทางน้องกิฟต์คุณแม่คุณน้าทนายนิด้าได้ฟังด้วยกันนะครับ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าจะหยุดแล้วไม่ช่วยแล้ว
แต่ได้แจ้งมาเมื่อพฤศจิกายนหกห้าปลายปีที่ผ่านมา
ตอนที่โอนเงินครั้งสุดท้ายมาช่วยเหลือค่าเดินทาง สามสี่พันบาทเนี่ย
ว่าอาจารย์เองก็ไม่ไหวแล้วช่วยมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
เงินก็สี่แสนเก้า แล้วใบส่งใบเสร็จ ที่ชัดเจนเนี่ย
มันก็ยังได้มาไม่ครบทั้งหมดแต่ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ได้ติดใจ
เพียงแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยตัวอาจารย์เองเนี่ย อาจารย์บอกว่า
อาจารย์ก็ป่วยนะตอนนี้ เป็นมะเร็ง ตับนะฮะ เป็นมะเร็งตับระยะที่สามแล้ว
อาจารย์บอกนะฮะ ก็เลยอยากจะให้ทางฝั่งของน้องกิฟต์
แล้วก็คุณแม่เนี่ย ไปคุยไปตกลงกันมา เกี่ยวกับแนวทางการช่วยเหลือ
เป็นมะเร็งระยะที่สามนะผมไม่แน่ใจว่าตับหรือเปล่าถ้าผมฟังไม่ผิดนะ
ให้ไปคุยกันมาว่า แนวทางการช่วยเหลือสุดท้ายเนี่ยต้องการเท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไง
เพราะอาจารย์เองก็ช่วยไม่ไหวแล้วตัวเองก็แย่เหมือนกันนะครับ
แล้วทางฝั่งคุณแม่กับน้องกิฟต์นั่นแหละที่หายไปเลย
ตั้งแต่พฤศจิกายนหกห้า จนกระทั่งอยู่ดีเนี่ยเป็นข่าวขึ้นมา
ขอยืนยันว่า ไม่ได้ว่าโอ้โห ปล่อยปละละเลยหรือว่าจะไม่ช่วยแล้วหรือว่าจะทอดทิ้ง
อันนี้คือในมุมที่อาจารย์เขาเขาอยากจะสื่อสารผ่านมาตรงนี้นะฮะ
ทีนี้ทนายนิด้าครับคือทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาบอก
ถ้าได้ฟังที่คุณแม่กับน้องกิฟต์บอกเองก็ก็อยากจะคุยใช่ไหมครับ

คือแม่ก็ติดต่อกับคนผ่านคนกลางที่ที่เขาอ้างว่าเป็นน้องอาจารย์
แม่ก็บอกว่าวันไหนเขาจะว่างมาคุยแต่ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาตั้งแต่วันนั้นนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุไม่ได้แจ้งความใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะเพราะว่าก็มีหนังสือว่าแกจะยอมรับ รักษาน้องจนกว่าจะหาย
เป็นบันทึกที่อาจารย์กับมหาวิทยาลัยเขาแจ้งเรื่องระหว่างกัน
ระหว่างหัวหน้าโครงการกับทางผู้บริหารมหาวิทยาลัย
ว่ามันมีเคสนี้เกิดขึ้นนักศึกษาเกิดอาการบาดเจ็บระหว่างปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการ ซึ่งเดี๋ยวจะรับ
ผิดชอบดูแลจนกว่าจะหายเป็นปกติ เพียงแต่ไม่ได้แจ้งความอะไรนะ ใช่ค่ะ ค่ะ คือแกก็เอาหนังสือมามามาให้แม่ถึงบ้านค่ะแกก็บอกว่าเต็มที่เลยแม่รักษาน้องจนกว่าน้องจะหาย
แม่ก็แม่ก็สาบานธรรมดาเนอะ
แม่ก็เลยว่าบ่แจ้งความเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเลี้ยงลูกคนเดียวแม่ก็เลยตนเพิ่น
แม่ก็เลยบอกบอกคือสิคือลูกแม่หิวลูกเพื่อนก็หิวแม่ก็คือจังสิ
แกเลี้ยงลูกคนเดียวแกเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
แล้วทีนี้แม่ก็นึกถึงหลักมนุษยธรรมว่า
ถ้าเกิดว่าเอาเงินมาช่วยลูกเราหมดแล้วลูกเขาจะกินอะไร

ลูกเพิ่นสิอยู่จั่งใดใครสิหาเลี้ยงลูกเพิ่น

แม่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องมีความกันเกิดขึ้นมา
เกิดเขาติดคุกหรือว่าอะไรยังไงแล้วลูกคนที่อยู่ข้างหลังเขา
ลูกเขาใครสิเลี้ยงให้เพื่อนแม่ก็คือจังสัน
คิดพ้อลูกแม่นำคิดพ้อลูกเพิ่นนำ

แต่ที่แนะนำก็คือว่าแจ้งความไว้ก่อนเพื่อเผื่อว่า
มีคนบอกแต่ว่าแม่ก็บ่แจ้ง
แต่แม่เขาไม่อยากแจ้งเขาก็ให้เหตุผลนี้แหละมา
แล้วแม่ก็คือว่าเรามีความห่วงใยก็จริง
แต่คือสิทธิ์หลักคืออยู่กับผู้ปกครองเขา

สุดท้ายแล้วทางออกที่มันมันควรจะออกมาควรจะเป็นยังไงฮะทนายนิด้า

เพราะว่าเผื่อประชาชนฟังอยู่จะได้เข้าใจไปด้วย
ในกรณีอย่างนี้นะคะนิด้าไม่ได้บอกว่ากรณีอย่างนี้
ถือว่าเป็นการกระทำความผิดอาญาที่ทำให้บาดเจ็บสาหัสไหม
แต่ว่าถามว่าในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรามองว่ามันใช่
เราสามารถไปตั้งเรื่องได้นะคะสุดท้ายแล้วศาลก็เป็นผู้พิพากษา
ว่ามันเป็นความผิดอาญาหรือไม่แต่แน่แน่แหละการกระทำเนี่ย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เราสูญเสียดวงตา
แล้วก็อาจจะถาวรได้ก็เข้าข่ายในเรื่องของการบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้เขาก็มีหน้าที่ในการพิสูจน์ว่ามันเป็นความประมาทของเขาไหม
ที่ทำให้เราเกิดขึ้นอย่างนี้ทีนี้นะวันนี้ที่เรามาพูดกันบอกว่า
เราก็ไม่ได้ไปแจ้งความประชาชนฟังอยู่อาจจะเข้าใจว่าไม่แจ้งไม่ได้แล้ว
ในส่วนของคดีอาญาถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องของประมาทบาดเจ็บสาหัส
มันยังสามารถแจ้งความได้อยู่อายุความสิบปี
จริงถ้าหากสมมุติว่าหลายคนฟังอยู่แล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ผ่านมาปีสองปีสามปีสี่ปีแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม
หรือเรายังต้องการเรียกร้องอยู่เรายังสามารถไปแจ้งได้

ยังสามารถแจ้งได้อยู่ในอายุความค่ะ
แต่ทีนี้อย่างไรก็ตามเท่าที่ฟังดูเนี่ย
ทางอาจารย์ก็มีก็มีแนวทางที่อยากจะคุยอยากจะเจรจา

ยังไงก็ตามเนี่ยการที่ฟ้องดำเนินคดีเนี่ย

มันควรเป็นหนทางเลือกสุดท้าย

หากสมมุติว่าเรายังสามารถเปิดโต๊ะเจรจากันได้อยู่

นิด้าแนะนำให้ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นจะดีกว่า
ค่ะ ซึ่งทางคุณแม่หรือว่าทางน้องกิฟต์

ถ้าเกิดอาจารย์บอกว่าขอแบบเป็น
เป็นจุดสุดท้ายเลยว่า เท่าไหร่แบบไหนอะไรยัง ไง ค่ะ ค่ะ
จะรายเดือนรายปีหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
คงต้องไปตกลงกันว่ามันควรจะจะชดใช้หรือเยียวยาเขาเท่าไหร่
ทีนี้ถ้าไม่มีหลักหรือว่าไม่รู้ว่า จะไปทางไหนยังไงเนี่ย เออ

อยากจะให้ดูแลให้ก็แจ้งได้เดี๋ยวนี้น่าจะดูให้
ขอบพระคุณมากเลยฮะขอบพระคุณทนายนิด้ามากเลยนะคือ
คือเพราะว่าคือน้องเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้หลักไหน
อย่างน้องน้องกิฟต์เนี่ยผมนั่งคุยด้วยน้องกิฟต์บอกว่า
คือใครจะไปคิดใช่ไหมน้องคิดว่าชีวิตเราวันหนึ่ง
เป็นคนปกติมาโดยตลอดเนอะจนอายุ ยี่สิบ
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คือผมถามน้องกิฟต์ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ผมถามน้องกิฟต์ว่าเวลามองเนี่ยต้องมองด้วยตาข้างขวาข้างเดียวนะปัจจุบันเนี่ย
คือมันยังไงมันมองไม่ชัดอยู่แล้วเพราะมันจะมีตาซ้ายที่มันเห็นอะไรแว๊บ
ตลอดลางมาเนี่ยทำไมน้องไม่ไม่หาอะไรที่ปิด

คุณแม่บอกลูกสาวทำใจไม่ได้ครับ

จะต้องเห็นลูกมาคาดอะไรเหมือน
เอาละวันนี้จุดที่ดีที่สุดอย่างที่ทนายนิด้าบอกคือ
คงต้องเป็นการเจรจาผมเชื่อว่า
ทางอาจารย์เองหรือว่าผู้ที่เป็นทีมงานหรือทนายอะไรของอาจารย์ก็แล้วแต่
จะฟังอยู่ น้องกิฟต์ถ้ามีอะไรอยากฝากบอกไปถึงอาจารย์หน่อย

เพราะอาจารย์เขาก็รอเจรจานะแต่คุณแม่กับคุณน้าก็บอกว่า
มันติดต่อกันไม่ได้สักทีนึง มันก็คือต่างคนต่างรอค่ะ ลอง
ถึงอาจารย์นะคะก็คือว่า ทางเราก็ อยากจะให้อาจารย์มาช่วยเยียวยา
ในสภาพของ คือน้องไม่สามารถที่จะทำ ดำเนินชีวิตได้อย่างเหมือนกับคนปกติธรรมดาค่ะ
แล้วทีนี้ ถ้าอาจารย์จะ ช่วยมาดูแลน้อง หรือว่ามีบทสรุปยังไง
ก็ขอให้อาจารย์นัดหมายเวลามาแล้วทางครอบครัวก็จะพร้อมที่จะคุยแล้วก็ไกลเกลี่ยค่ะ

ก็อยากให้เพิ่นมาเบิ่ง อันมาดูแลค่ะทั้งมหาลัยทั้งน้อง
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดกับน้องคือตอนนี้น้องแม่ก็ก็คือก็คือบ่มีที่เพิงก็คืออันจั่งใดมาออกในรูปแบบนี้

ใช่ค่ะ ก็คืออยากให้เพิ่นมามาดูแลน้องหรือว่ามาเฮ็ดจั่งใดกับกับที่น้องเป็นอยู่ในซุมื้อนี้
จุดสุดท้ายเท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาตกลงกันอีกทีนึง
ค่ะอยากให้เพื่อนรับผิดชอบล่ะค่ะเพราะว่า ทั้งมหาลัยทั้งทั้งน้องทั้งอาจารย์ล่ะค่ะ
น้องกริปแล้วครับถ้าอาจารย์ฟังอยู่หรือว่ามหาวิทยาลัยฟังอยู่
ก็อยากให้อาจารย์ มาดูแลมารับผิดชอบอะค่ะ พูดไม่ออก
คืออาจารย์ครับถ้าอาจารย์สะดวกวันไหนทางครอบครัว
น้องกิฟต์บอกว่าพร้อมพูดคุยได้ตลอดเวลาทุกวันนะฮะ
แจ้งเรื่องแจ้งเวลามาได้เลยแต่ว่าขอวันที่สิบหกใช่ไหมน้องกิฟต์
มกราคมทางโรงพยาบาลรามาเพิ่งโทรมา
นัดหมายให้ไปผ่าตัดเรื่องของกระจกตา
ซึ่งสุดท้ายคุณหมอบอกว่าก็ไม่รู้ว่าผ่าตัดเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
จะใช้ได้หรือเปล่านะ หรือถ้าใช้ได้ มันจะไปเสื่อมสภาพตอนวันไหนปีไหน
ซึ่งต้องมาเปลี่ยนอีก ยังไงขอให้โชคดีก็แล้วกันพี่เป็นกำลังใจให้ นะครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง